คืนนี้ตลอดทั้งคืนไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้
คงจะต้องจับตามองสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
หลังจากที่สารอาญาอนุมัติหมายค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อทำการจับกลุ่มพระเทพยานมหาหมุณี
หรือว่าพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ซึ่งก็ปรากฏข่าวว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ได้เตรียมปฏิบัติการภายใต้ชื่อกบิน ห้าเก้า
บรรยากาศบริเวณหน้าวัดพระธรรมกายขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ
เราจะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
คุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
ซึ่งรายงานทางโทรศัพท์มาจากบริเวณหน้าวัดพระธรรมกายครับ

สวัสดีค่ะ ทีมข่าวได้สังเกตการบริเวณรอบวัดพระธรรมกาย
พบว่าประตูทางเข้าออกในแต่ละจุด
ก็มีคณะลูกศิษย์และพระสงฆ์นะคะ
คอยเฝ้าสังเกตการรักษาความปลอดภัย

ส่วนประตูด้านชั้นในค่ะถูกปิดล็อกอย่างหนาแน่นนะคะ
ที่บริเวณประตูสำคัญค่ะอย่างเช่นประตูสิบห้านะคะ
ซึ่งเป็นประตูที่ใกล้กับอาคารภาวนามากที่สุด

พบว่ามีการปิดล็อกแน่นหนานะคะ
มีการตั้งเต็นต์สังเกตการรักษาความปลอดภัย

มาทางด้านถนนเรียบคลองแอนค่ะ
ที่เป็นเส้นทางเข้าไปยังประตูที่ห้าและประตูที่หกนั้นนะคะ
มีการตั้งด่านจากคณะลูกศิษย์วัดและพระสงฆ์

ตรวจค้นรถทุกคันที่เข้าออกอย่างละเอียดนะคะ
โดยให้รถทุกคันเปิดไฟภายในรถค่ะ
ช่องทางนี้นะคะจะเปิดให้รถสามารถแล่นเข้าออกได้ตลอดทั้งคืนนี้นะคะ

ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการนำรถแบ็คโฮมาจอดไว้และนำออกไปนะคะ
ครั้งนี้ก็มีการนำรถแบ็คโฮลนำกลับมาจอดใหม่อีกครั้งค่ะ
ได้มีการสอบถามไปยังท่านภูมิกับสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงนะคะ
ถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในค่ำคืนนี้ค่ะ
ท่านบอกว่ามีการกระจายกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยตามจุดต่างๆ

แต่เบื้องต้นเนี่ยไม่เปิดเผยว่าเป็นจุดใดบ้างค่ะ
แต่เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าตั้งแต่ทีมข่าวตระเวนดูบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดเนี่ย
ก็ไม่พบการตั้งด่านหรือแม้กระทั่งรถสายตรวจของตำรวจเลยนะคะ
ภายหลังจากที่สารอนุมัติหมายค้นแล้วก็เริ่มปฏิบัติการกบินห้าเก้าค่ะ
ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้ามืดนะคะ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะนำโดยพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลนะคะ
จะเดินทางมาที่วัดพระธรรมกายค่ะโดยมีเป้าหมายอยู่ที่อาคารดาวดึง
ซึ่งประตูที่ใกล้กับอาคารดาวดึงมากที่สุดก็คือประตูห้าค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณนิ่มนวลครับ
นั่นก็คือคุณนิ่มนวลสุพรรณยศนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ